ที่จังหวัดตรังเขามีการจัดสนามให้แข่งรถจักรยานยนต์เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ให้กลุ่มวัยรุ่นหรือว่าคนที่รักความเร็วไปแข่งกันในสนาม
ให้รู้แพ้รู้ชนะถือว่าเป็นกีฬา
แต่ปรากฏว่าทีมที่ชนะเขาบอกว่าเขาดีใจ
แล้วก็ถูกมองว่าดีใจเกินเหตุ
ข่มดีใจข่มดีใจเกินหน้าเกินตา อืม ค่ะ แล้วปรากฏว่าอีกฝ่ายไม่พอใจ ยิงกันในสนามเลย นะฮะตำรวจสายตรวจสภ.เมืองตรังนะครับได้รับแจ้งเหตุวัยรุ่นที่เข้าไป
การจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบ
ซึ่งจัดการแข่งขันที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งเทศบาลนครตรัง
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันวันสุดท้ายแล้วนะ
แต่ว่าเกิดเหตุกระทบกระทั่งจนชักปืนยิงกัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บจึงเข้าตรวจสอบนะครับ
เพราะว่าคนที่ถูกยิงเป็นวัยรุ่นชาย
กระสุนเข้าด้านหลังตรงไหล่บาดเจ็บ
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรังนะครับ
สอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บคือนายสรุธกุลพิพัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อยู่ตำบลเขาขาวอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
สาเหตุที่ถูกยิงเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

ส่งรถจักรยานยนต์ลงแข่งขันโดยให้เพื่อนเป็นคนขับขี่
แล้วปรากฏว่าได้รับรางวัลที่สอง
จึงแสดงความดีใจออกมา
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดีใจออกนอกหน้า
หรือว่าไปขัดสายตาใครหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าทำให้วัยรุ่นอีกฝ่าย
ไม่พอใจกับการดีใจครั้งนี้
ก็เลยชักปืนออกมายิงเข้ากลางหลังจำนวนสามนัด

แล้วก็โชคดีถูกตรงไหล่ซ้าย
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบว่าใครเป็นคนยิง
จากขณะเกิดเหตุต่างคนต่างสนใจในสนามแข่ง

ซึ่งตำรวจจะได้สืบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ